เพื่อนซีกันบ้างดีกว่านะแต่เป็นรุ่นใหญ่หน่อยเป็นนักแสดงตลกค่ะ
ลุงรงจตุรงค์นี่แหละแล้วก็พี่จิ้มชวนชื่นพากันไปดูคู่ซีรุ่นใหญ่หน่อย
เวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเฮฮาขนาดไหนจริงนะคุณผู้ชมมันเพิ่งผ่านวันเกิด
พี่จิ้มมาช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยและนี่คือสิ่งที่ลุงรงโพสต์อวยพรเพื่อนรักรูปนี้นะฮะ
บอกเลยว่าแกงในแกงแกงแล้วแกงอีกเพื่อนแท้ของจริงอย่าหารูปหล่อลงกันมาต้องแบบนี้คุณผู้ชม
เห็นภาพแกล้งแล้วก็แกล้งกันแบบนี้แคปชั่นน่ารักนะ
ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะบอกว่าเอ๊ะเรื่องที่เคยมีอะไรกันอุ๊ยลืมไปเถอะเพื่อนนะถือซะว่าไม่เคยเกิดขึ้น
เปิดประเด็นเองแบบนี้คุณผู้ชมค่ะต้องพากันงงอีกแล้วเคลียร์หน่อยลุงรงมาเคลียร์ซะหน่อย
ตกลงอะไรมีอะไรกันยังไงตอนไหนเล่าสิกลัวกลัว รอตลกอะ
เมษาจะต้องลงทุกครั้ง แล้วคราวนี้ล่าสุดมันหารูปไม่ได้ มันมีรูปเนื้อ
ไม่ใช่ว่ามันโกรธนะมันพอใจนะ เรื่องที่มึงเคยมีอะไรกับกูก็อย่าพูดไปนะ
อันนี้เรื่องจริงแล้วมั้ยเชื่อแล้วนะ เคยกันมีกันเคยมีมีกันสองครั้ง เออพอติดใจ เป็นเพื่อนที่ลุงลงรักรักที่สุด ใช่ อย่าไปเล่าใครเดี๋ยวเขาจะติดใจกันเปล่า แล้วส่งคนไปถาม
คนด้วยนะ ไม่ได้มีอะไรกัน
เพื่อนซีเขาก็เล่นเขาก็หยอกกันแบบนี้คุณผู้ชมนะธรรมดา เออนะคุณผู้ชมค่ะแต่คุณจิ้มชวนชื่นมา